พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พันธุ์ครับสวัสดีครับค่ะค่ะนอตเต้ไอค่ะสวัสดีครับค่ะ

ถ้าเจอผมกับเจองูจะตีอะไรก่อนครับ

ตีงูใช่ไหมคะ ตีคุณชนะค่ะ

แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเรื่องของผลโหวต

สองปีนักศัตริย์ที่ดวงเฮงที่สุดในปีกุลนี้เลย

หลังจากตุดจีนนะคะจะมีสองปีนักศัตริย์ที่แบบว่าโหยดวงดีอย่างมากเลยนะคะ
เรียกว่าโอ้โหพลิกชีวิตพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้นะคะ
คนปีแรกก็คือคนที่เกิดในปีละกา
ปี ร กา อ๋อ ปีไก่ ระกา ระกา ไก่ ค่ะ อ่าใช่นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือคนที่เกิดในปีรากาเนี่ยดวงดีสองเรื่อง

ก็คือดีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของเงินเลย

คือพื้นฐานคนที่เกิดในปีไก่
เป็นคนที่แบบว่าขยันทำงานนะคะ
สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยความสามารถของตัวเขาเอง
สังเกตไหมว่าไก่มันตื่นแต่เช้าใช่ไหม
ใช่เป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความขยัน นะคะ
เต็มที่แต่ทำร้อยเนี่ยอาจจะได้สักประมาณห้าสิบ

อ่าใช่เงินก็คือแบบว่าจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหแบบมันเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
แต่ว่าในปีนี้โอ้โหเงินเก็บแบบมันเป็นกรอบเป็นกรรม

อันดับสองนี่ก็คือคนที่เกิดในปีเถาะ

ถ้าสมมุติว่าทำงานประจำทำงานอยู่ในองค์กร
ก็มีโอกาสที่แบบว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ได้อวยยศให้แบบว่ายศตำแหน่งใหญ่มากขึ้น
นะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ก็มีโอกาสที่แบบจะค้าขายดี

งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จไหม

แต่ว่าต้องทำด้วยตัวของคนที่เกิดในปีถอเอง

อย่าไปหวังพึ่งลูกน้องอะไรอย่างนี้

ตนคือที่พึ่งแห่งตนก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ
นี่คือสองปีนักศัตริย์ที่จะรุ่งในปีนี้ค่ะ

วันนี้นะคะสามผู้โชคดีที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

อ่าหลวงพ่อทันใจ ค่ะอ่า ว้า ว

เพราะฉะนั้นได้สมหวังแน่นอนกับการได้ดูดวงนะคะ

ทิตาพรเกิดวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
อยากทราบเรื่องงานค่ะ นะคะ
ในเรื่องงานเนี่ยโอ้โหถือว่าดีมาก

เพราะว่าดวงการงานดีพอดีเลยนะคะ
คืองานจะมีเข้ามาใหม่
คือจะมีงานเข้ามาให้คุณแอร์เนี่ยรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ
แต่ว่าการงานโดยรวมถือว่าแบบเจริญก้าวหน้าดี
มีโอกาสที่แบบจะประสบความสำเร็จนะคะ

มีเจ้านายเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงนี่ถือว่าโหดีมาก

แรกเนี่ยอาจจะแบบว่ามีการแบบขัดแย้งทะเลาะกันนิดหน่อย

แต่ว่าปัญหาจริงอยู่ที่คนที่อายุน้อยกว่า

หรือว่าแบบมีลูกน้องมีบริวารเนี่ยอาจจะมีปัญหา

คนที่สองคุณภาคภูมินนดวงวันนาน
นะคะเกิดสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย

ในเรื่องของการงานในช่วงปีที่ผ่านมา

ต้องแบบว่ามีเรื่องของเงื่อนไขในเรื่องของเวลา
แต่ว่าตั้งแต่วันวาเลนไทยปีนี้วันเกิดของคุณเนี่ยโอ้โห

ความรักด้วย นะคะ
เรียกว่าดวงดีมากนะโหจากร้ายกลายเป็นดีเลยโอเคเลย

อย่าแบบไปเสี่ยงดวงอะไรช่วงนี้ยังไม่โอเค

พักก่อนเรื่องของเสี่ยงนี่พักก่อน

เบรกไปก่อนนะคะส่วนท่านสุดท้ายนะคะ
คุณแอมทีปกรณ์ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ
ปีจอการงานการเงินความรัก
การงานเนี่ยโดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
จะมีงานใหม่เข้ามาอยู่ดีก็มีเข้ามา
คือตอนนี้อาจจะแบบดูเฉยแต่อยู่ดีก็แบบ
อาจจะแบบมีงานโยเข้ามาเปรี้ยงให้เขาทำ
แต่ว่าโดยรวมก็คือมีโอกาสที่แบบว่าจะสำเร็จในงานนั้นนะคะ
ส่วนในเรื่องของเงินก็คือค่อนข้างที่จะดี
เพราะว่ามีเกณฑ์มีรายได้มากกว่าหนึ่งทางนะคะ
ก็คืออาจจะแบบว่าคุณแอมอาจจะทำอาชีพเสริมอะไรก็ได้ อ่าใช่ มีรายได้เสริม
ส่วนความรักล่ะฮะ โอ้โหถ้าสมมติว่าความ
รักเนี่ยถือว่าดีมากดีที่สุดในในสามเรื่อง
นี้เลยถ้าสมมุติยังโสดอยู่เนี่ยมีโอกาส
ได้คู่แน่แต่ถ้าสมมุติว่ามีคู่อยู่แล้ว
ต้องระวังรถไฟชนกัน
เผลอๆมีเพิ่มเข้ามาอีกว่างั้นเถอะ มีหลาย ขบวนวิ่งซ้อนเข้ามา ต้องสับรางให้ดีนะ อ่าใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องระวังดีๆนะคะ เอา แบบนี้ต้อง บอก เลยนะมาแบบเป็นเพลงเลย โอ้ดีมากเลยเรื่องของความ รัก เพลงอะไร
อยู่ดีเธอก็ให้มา
ให้ทั้งความรักให้การเงินแล้วก็การงาน
ถือว่าดวงดีมากแต่ทั้งสามท่านในวันนี้ถือว่าดวงดีจริง
เพราะว่าได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ไปเป็นหลวงพ่อทันใจด้วยใช่ไหมคะ

สุดยอดดีใจด้วยยินดีด้วยนะคะ
หมอไก่ค่ะอยากจะให้หมอไก่ไปช่วยดูไลน์ของเราวันนี้

ถ้าเกิดว่าจะตีงูจงอางกับตีคุณชนะเนี่ย

ตีคุณชนะเราไปดูไลน์กันบ้างว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
เขาอยากตีคุณชนะหรือตีงูนะคะ

สีอีกแล้ว

เอาหมวกกันน็อกมาสวมหัวผมที
ไม่งั้นถ้าโดนตีหัวตรงหัวแตกแน่ๆเลยเนี่ย
คือจริงแล้วเราก็หยอกกันเล่นแซวกันเล่นนิดนึง
ก็อยากจะให้เข้าไปร่วมสนุกกันนะคะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมวันนี้ที่ยังไม่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหมอไก่จะมาเจอกับเราแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์
พร้อมกับของที่จะนำมาแจกเป็นวัตถุมงคลแบบนี้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวเจอกันวันศุกร์หน้าด้วยนะคะ